ดักศาสตร์จังหวะแข้งแต่ว่าศอกศอกเนี่ยสำคัญมากเพราะว่าสองคนนี้จะเพิ่ม
ศอกมานะครับเพื่อเปลี่ยนจังหวะในการต่อสู้ครั้งนี้
ติดตามข้อมูลได้จากคุณเอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีครับ

รายนี้เนี่ยอดีตแชมป์ร้อยสิบสองลุมพินี
พื้นแล้วเป็นมวยเข่าอาชีพวงในเหนียวแน่น
แต่ว่าพอโตขึ้นหน่อยไปออกลูกจังหวะฝีมื
เล็งแข้งรวดเร็วแล้วก็ศอกที่อันตรายมากๆ

โดยเฉพาะศอกเนี่ยไฟล์นี้รับคมมาสู้
ทั้งชีวิตเคยใช้ซัดถึงน็อกมาแล้วกว่า ยี่สิบ ไฟต์
ล่าสุดกดตีโต้ร่วงยกสี่ที่ราชดำเนินครับ

โอ้โหรายนี้นี่เป็นมวยจังหวะฝีมือซ้ายทั้งแถบนะครับ
แค่งนี่สวยศอกก็คมเหลือเกิน
เคยใช้น็อกคู่ชกมาแล้วเป็นว่าเล่นเช่นยอดบัวแดงยกสี่ที่ไทยรัฐ
ดอกไม้เงินยกสองที่ราชดำเนินกำลังสดกำลังห้าว
ไฟล์หลังชนะมารวดปีนี้แพ้แค่ประจันบานเพียงตัวเดียวครับ
ลุ้นทุกวินาทีนะครับชิงจังหวะกันออกแข้
จันบานเล็กกว่าก็จริงแต่ว่าเร็วเคยชนะมา
ชัยมงคลได้ใหญ่ได้หนึ่งปอนด์แต่ช้ากว่าหน่อย
ห้ามพลาดคู่เอกศึกยอดมวยไทยรัฐเสาร์นี้
เอกชุมพรสุรพัฒน์จารุมณีรายงานครับ